พิธาแพ้ยกแรกนั่งนายกลั่นลุยต่อลั่นลุยต่อโหวตรอบสองแต่
อืม ค่ะ คุณผู้ชมจะชอบการเมือง จะเป็นแฟนด้อมส้มหรือว่าจะเป็นแฟนคนอื่น
ผมอยากให้ตอบโพลวันนี้หน่อย ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ตอบโพลวันนี้จริง ๆ นะ
เพราะมันจะนำไปสู่การโหวตนะครับ ก้าวไกลควรถอยเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อืม
เพื่อให้พิธาได้บริหารประเทศสักก่อนไหม ก้าวไกลควรถอยเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง อืม
เพื่อให้พิธาได้บริหารประเทศสักก่อนไหม หนึ่งควรสองไม่ควรแล้วแต่ใจคุณผู้ชมเลย ค่ะ
มันจะเด้งขึ้นมาแล้วก็กดโหวตในโพลได้เลยค่ะส่วน
แต่ว่าเราจะไม่ได้มานับรวมในผลโพลตรงนี้ ใจจริงเนี่ยอยากให้ทั้งคนดูที่สนับสนุนพรรคก้าวไกล ค่ะ
และไม่สนับสนุนหรือคนกลางมาโหวตกันมาบอกกันหน่อยเพราะว่านี่คือประเด็นใหญ่เลยนะ
ในการประชุมสภาเมื่อวานนี้คุณผู้ชมสำหรับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะฮะ
ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคืออยากให้คนไทยเนี่ยได้ทำโพลอันนี้ ครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ ไฮไลท์ก่อนการที่จะโหวตคุณพิธาเป็นนายกเนี่ย ค่ะ
มันมีมาตอนที่คุณชาดาไทเศษ นะครับ มาจากพรรคภูมิใจไทย ครับ
ลุกขึ้นอภิปรายนะครับ พูด เลยพูดเลย ถึงเรื่อง มาตรา หนึ่งร้อยสิบส ทราบถึงเหตุผล พิจารณา การตัดสินใจของสมาชิกพรรคภูมิใจไทย
คุณไม่แตะได้ไหม อะร้อยสิบสองอะ คุณใช่คุณไม่ แก้ได้ไหมอะ ผมต้องขออนุญาตท่าน ประธานได้ แถลง เอ่อเอาของ คุณพิ ธามาไว้นี่คุณชาดา อภิปรายคน แรกเลยนะ
คุณไม่แก้ร้อยสิบสองได้ไหมคุณจะได้บริหารประเทศนะ แล้วคุณอย่ามาอ้าง นะฮะ
คุณอย่ามาอ้างนะครับว่า สิบสี่ ล้านเสียงเนี่ยนะครับ แล้วคนอื่นล่ะ
คนอื่นที่เขาไม่ได้เลือกแต่เขาก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยนะฮะ กับนโยบายของคุณ
แต่เอาจริงนะพี่เบิร์ต คือ พอเมื่อ วาน หลังจาก ที่คุณหมอ ชลน่าน เสนอชื่อ แล้ว พฤติกรรม ต่างๆที่ผ่าน มานั้น ทำให้เราเห็นชัดเจนและหลายท่านก็ทราบดี
แล้วมีการมีการรับรองกันแล้วแล้วพอคุณชาดาเปิดคือถือว่าเป็นการเปิดคนแรกที่มาเบอร์แรงเลยนะ
แล้วเปิดด้วยความร้อนแรง แล้ว มันทำให้คนคาดการณ์กันไปว่าโอ้โหในการประชุมสภาเมื่อวานถูก ต้อง
ผมก็ต้องถามอีกเจ็ดพักร่วมว่าว่าไง
ท่านจะว่าไงถ้าเมื่อ
ท่านคืออะไรครับมีการ
มีคำพูดต่อผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกลว่า
ถ้านายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
จะให้นายพิธาไปลงสัตยาบัน
ในกฎหมายกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับ
ซึ่งมีสาระสำคัญว่าสามารถฟ้องผู้เป็นประมุขของรัฐได้
อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆ
วันนี้ท่านได้รับเลือกตั้งมาแล้วครับ
ท่านเก็บเรื่องนี้ไว้ในกระเป๋าไม่ได้เหรอ
ท่านละเพียงเรื่องเดียวท่านไม่ต้องไปด่าสว.
ท่านไม่ต้องไปว่าด่าฝ่ายตรงข้าม
ท่านได้เป็นนายกแน่ถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่ง
วันนี้เนี่ยไม่ต้องไปชี้ที่สวไม่ต้องมาชี้ที่คนฝั่งนี้ครับ
ชี้ที่ตัวท่านเองท่านหลุดคำนี้คำเดียวว่าไม่ยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสอง
ภูมิใจไทยจะลงให้ท่านครับ
สิ่งที่คุณชาดาไทเศษพูดเนี่ยมันตรงกับโพลของเราที่อยากให้คุณผู้ชมมาแสดงความเห็นเลยนะ
แล้วนี่คือประโยคท่อนท้ายเมื่อกี้ค่ะเถียงไม่ได้ที่สุดนะ
คือหลังจากนั้นเขาพูดว่าถ้าเกิดว่าท่านยอมถอยมานะ
ภูมิใจไทยจะลงคะแนนให้ท่านและไม่ร่วมรัฐบาลกับท่านด้วย
โอ้โห แล้วคุณพิธาจะได้เป็นนายกเลย คือบอกขนาดนั้น
คำธรรมดาเนี่ยคุณผู้ชมครับคุณธาดาจะต้องอภิปราย
แล้วมองประธานนะ จะเป็นการอภิปรายต่อประธาน ครับ อ่า
แต่ปรากฏว่าหันหน้าชี้มือไปทางคุณพิธาเลย
โดยตลอดโดยส่วนมากนี่แหละครับคุณผู้ชมมีท่อนหนึ่ง
คุณชาดาพูดว่า หากปล่อยให้แก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย
มียิงกันระเบิดแน่ นะครับ ถ้าอย่างนั้นน่ะ อุ้ย
ขอเสนอเสนอว่ายังไงคุณผู้ชมครับ
ทันทีที่สิ้นเสียงคุณชาดาไทเศษจากภูมิใจไทย
คุณผู้ชมดูปฏิกิริยาของก้าวไกลโดยเฉพาะคุณพิธานะ
ผมถามว่า ใครก็รักพ่อรักแม่ตัวเอง
ถ้าท่านปล่อยให้คนด่าแล้วไม่มีกฎหมายคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์
ยิงกันระเบิดแน่เมืองเนี้ย ประเทศไทยนี่เลยครับ
ขอออกกฎหมายใหม่ ยิงไอ้คนที่หมิ่นสถาบันแล้วไม่ติดคุก
ดีไหม มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว โอ้โฮ หน้าทุกคนเป็นบล็อก เดียวกันหมดมีใครบ้างดอมเมื่อกี้มี คุณพิธาคุณไหมคุณ วิโรจน์คุณไอติมหน้าอยู่งี้ อ้าปาก หวอเลยอะอ้าปากหวอเลยนะคุณผู้ชม นี่แหละครับดุดันตั้งแต่คนแรก ที่มีการอภิปรายเมื่อวานนี้ นะครับ โเออ เออ มี คุณ เอ่อ คุณไหมเออ ใช่ โอ้โ ฮ แล้วก็ทำ ปากเงี้ย คุณวิโรจน์ เลิ่ก ลั่กหันไปมองกันน่ะ ค่ะ อืม ค่ะ นี่คนไป คนไปดูคลิปย้อน หลังเพียบเลยนะครับ สอบถามหลาย ๆเรื่อง เกี่ยวกับคุณสมบัติ ของผม อ้โห
นะ เออ ใช่ โอ้ ฮะ นั่นเป็นเพียงคนแรก สถานการณ์ต่อไปเป็นยังไงน้ำแข็งใน การประชุมเมื่อวานนี้

เพราะว่าที่แรกเราเข้าใจ ว่าเขาจะแบ่งนะ เขาจะแบ่ง ให้แบบส สฝั่งแปดพรรค สสฝั่งสิบพรรคแล้วค่อยเป็นสว บุคลิกของผม นะครับและ จริง อืม
สรุปคือประธานก็คือถ้าเกิดว่าใครยกก็คือให้อภิปรายต่อเลย
ราะว่าต่อไปต่อจากคุณชาดาเนี่ยเป็นสสคนแรกสวคนแรกค่ะ
ก็คือคุณประพันธ์คูณมีนั่นเองค่ะ

แล้วก็ให้เหตุผลนะคะว่าคุณพิธาเนี่ยคือบุคคล
ต้องห้ามขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูลเพราะถือหุ้นสื่อ
นี่แหละแล้วก็พูดถึงเรื่องของการเสนอชื่อคุณพิธา

อยากให้คุณผู้ชมได้ฟัง อยากให้ ฟัง คุณประ พันธ์คูณมีค่ะการเสนอชื่อ เพื่อลงมติ จึงควรจะต้องอยู่ในดุลพินิจของท่านสมาชิก
ถามว่าท่านถือหุ้นสื่อหรือเปล่า
ถามว่าท่านเคยต้องคำพิพากษาจำคุกหรือเปล่า
รวมแล้วเป็นสิบสิบข้อเนี่ยครับ
ไม่จำเป็นต้องไปถามศาลเลยครับ
ตัวท่านก็มีวิจารณญาณที่จะวินิจฉัยได้เอง
หากเราดึงดันที่จะลงมติ
จากบุคคลที่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามนั้น
ท่านอาจจะถูกดำเนินคดี
ถ้าฟังจากสวประพันธ์เนี่ย
เนื้อหาจะคนละแบบกับคุณชาดาละอันนี้เป็น

แล้วก็บอกว่าการไปเสนอเนี่ยมันจะขัดต่อข้อบังคับ
ก็เลยมีปัญหาว่าเป็นการเสนอ ชื่อแคนดิเดตนายก โดยชอบหรือไม่ เมื่อเป็น กรณี ที่ขาด คุณสมบัติตามมาตรา ค่ะ

คุณพิธาเองก็ใช้สิทธิ์อภิปราย

คุณพิทายืนยันว่าตัวคุณพิธามีคุณสมบัติสมบูรณ์แบบทุกประการ

บอกด้วยนะ ว่าคุณพิธา ไม่ทราบว่าข้อกล่าวหาน่ะคือ อะไรชาดาแล้วก็ท่านประ พัฒน์นะครับ ที่ได้อภิปรายนะครับ
เห็นแต่มติของกรกตที่ส่งไปสารรัฐธรรมนูล

สารเตี้ยในรัฐสภาแห่งนี้ไม่ได้
แล้วตัวเขาก็ยังไม่ได้มีโอกาสชี้แจงเลย
ลองฟัง ตอน ที่คุณ คุณพิ ธาใช้ สิทธิ์ในการ อภิปรายหลังโดนพาดพิง ค่ะ ชาดาแล้วก็ท่านประพัฒน์นะครับ ที่ ได้ อภิปรายนะครับสอบถาม หลายๆ เรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติของผมใน ตัวผมเองก็ยังไม่รู้เลยครับว่าข้อกล่าวหาคืออะไร เห็นแต่มติก็ผ่านสื่อมวลชน
ว่าสงสัยในประเด็นไหน แล้วหลักการที่บอกว่าสมมติฐานไว้ว่าบริสุทธิ์ไว้ก่อน presumption of innocence เข้าใจว่ามีเพื่อนๆที่อยู่ในแวดวงทนายนะครับแวดวงเกี่ยวกับตุลาการเข้าใจเรื่องนี้ดี
มันมีสารเตี้ยในรัฐสภาแห่งนี้ไม่ได้ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะคุณพิธาก็พูดไปถึงตอนที่คุณชาดาเนี่ย
พาดพิงเกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ
แล้วประโยคที่บอกว่าใครหมินสถาบันให้เอาปืนไปยิงเนี่ย
คุณพิธาบอกช่วงนี้ด้วยลองฟังดูค่ะ
ใครหมิ่นสถาบันพระกษัตริย์เอาปืนไปยิงมาเลยเนี่ย

ผมไม่แน่ใจว่าคนที่สูญเสียไป
ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงเมื่อ
หลายปีก่อน เก้าสิบเก้า ศพที่ราชประสงค์เป็นต้น
และย้อนหลังไปถึงเรื่อง หก ตุลาถึง สิบสี่ ตุลาเป็นต้น
ที่ยังไม่รู้ว่าวัฒนธรรมรับผิดรับชอบที่เกิดขึ้นวันนี้
เขาจะรู้สึกยังไงเมื่อมีคนอภิปรายเรื่องนี้ในสภาแห่งนี้
ที่ท่านชาดาได้พูดถึงเรื่องของการลดโทษก็ดี

ซึ่งเวทีนี้เป็นเวทีเลือกนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่เวทีในการแก้ไขหรือกฎหมายใดๆ
เพราะว่าคุณพิธาย้ำค่ะว่าการแก้ไขเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง
แต่การแก้ไขกฎหมายอยู่ที่ฝ่ายนิติบัญญัติ
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าได้คุยกันแบบมีวุฒิภาวะและมีเหตุผลเนี่ย
จะเป็นทางออกของประเทศจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับระหว่างที่เราเล่าบรรยากาศในสภาเมื่อวาน
คุณผู้ชมข้างล่างเราก็ขึ้นผลโพลไว้ด้วยนะ